มาดูอีกเรื่องหนึ่งผู้ช่วยพยาบาลสาวสุดงงเลย
ถูกมือมืดบุกสาดน้ำกรดใส่รถจักรยานยนต์ในบ้านถึงสองครั้ง
โดยที่เธอเองก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเธอไปขัดแย้งอะไรกับใคร

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่ชายนิรนามขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลกุฎโง้งอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชมบุรี
แล้วก็เดินไปที่ประตูรั้วสาดน้ำกรดใส่รถจักรยานยนต์ของเจ้าของบ้าน
ก่อนจะรีบขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
พูดคุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วก็ทางลูกสาวของเจ้าของบ้าน
ซึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
เล่าให้ฟังว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านก่อน
สาดน้ำกรดใส่รถของเธอถึงสองครั้ง
ล่าสุดคือเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่สองพฤษภาคม
ได้รับความเสียหายหลังจากที่เมื่อห้าเดือนที่แล้ว
ก็ถูกคนร้ายบุกมาสาดน้ำกรดใส่รถแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเธอและครอบครัวบอกว่าไม่เคยมีเรื่องมีปัญหากับใคร
ก็งงเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยอมรับว่าโมโหนะที่คนร้ายมาทำแบบนี้
ถือว่าเธอสูญเสียทรัพย์ไป
ต้องนำรถที่ถูกสาดน้ำกรดไปซ่อมไปทำสีสองครั้ง

ก็ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ที่เสียหาย
ยังมีเครื่องซักผ้าที่ตั้งไว้หน้าบ้าน
ก็ถูกน้ำกรดมันสาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คนที่ก่อเหตุนี่เป็นใคร

เหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้ชาย
อืมก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครใช่ไหม

แล้วเรื่องจอดรถหน้าบงหน้าบ้านอะไรก็ไม่เคยมีไหม?

ก็อยากฝากถึงคนที่ก่อเหตุนี้ยังไงบ้างครับ
เพราะว่าต้องการอะไรทำไมถึงต้องมาทำให้เราเสียหายอย่างนี้
เราทำกินกัน ไม่ใช่ว่าไปแย่งแข่งแย่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ก็มีคลิปเป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวตำรวจตามต่อนะครับ